คุณผู้ชมครับที่จังหวัดอุดรธานีนะครับ
พอสึกไปปุ๊บพระธงพระธรรมคำสอนกระเด็นออกหมดเลยเหรอคะ นั่นแหละแล้วแม่ของทิศคนนี้บอกว่าตอนที่บวชนะเขานิสัยดีปฏิบัติ ดีปฏิบัติชอบแต่พอสึกมาแล้วเนี่ยสำมะเลเทเมาแล้วเห็นว่าไปติดหนี้ติดสินติดพนันอะไรต่างๆด้วยอะ อืม อ่า

หลังจากที่มีผู้ชายใช้ปืนยิงข่มขู่พระภายในวัดป่าหนองม่วง
ในพื้นที่จังหวัดอุดรธานี
เมื่อวานนี้เกือบหกโมงเย็นครับ

ก็เคยบวชพระที่วัดนี้แหละ
ซ้ายมือบนหน้าจอคุณผู้ชมครับคนก่อเหตุ
เบื้องต้นเขาไม่พอใจที่พระสงฆ์ภายในวัดเนี่ยมาทวงเงินเขา มีหลวงพี่รูปหนึ่งไง จะเอาเงินจากเขา ค่ะ
ที่วัดแล้วยิงขู่เลยครับ วันนี้ครับคุณแซคนัทวินนักข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปที่วัดป่าหนองม่วง
วัดที่เกิดเรื่องไปพบกับหลวงพี่แจง หลวงพี่แจงหรือว่าพระธนพลอายุ สามสิบเก้า ปีบอกว่า
คนก่อเหตุก็คือทิศแน็กนายฉัดชัยครับเคยบวชเป็นพระที่วัดนี้อยู่หนึ่งพรรษา
เพิ่งศึกออกไปไม่ถึงปีเลย คนนี้แหละครับที่เห็นบนหน้าจอซ้ายมือ เสื้อส้มเนี่ยนะคะ
ใช่ครับจุดเริ่มต้นของปัญหาคือย้อนกลับไปสามอาทิตย์ก่อน
นายแน็กคนที่ก่อเหตุมาเสนอขายโทรศัพท์ให้กับหลวงพี่ หนึ่งพันแปดร้อย บาท
หลวงพี่ต่อราคาโอ้โหพันแปดลดอีกหน่อยสิ พันห้าได้ไหมโอเคตกลงราคาที่พันห้า อืม
โอนเงินไปก่อน หนึ่งพัน บาทมัดจำ เงินไปเดี๋ยวเมื่อไหร่ของมาจะจ่ายส่วนต่างที่เหลืออีกห้าร้อยให้ ค่ะ
ปรากฏว่านายแน็กไม่ยอมเอาโทรศัพท์มาให้สักทีครับทั้งที่โอนเงิน หนึ่งพัน ไปให้แล้วด้วยนะครับ
ผ่านไปสองสัปดาห์เปลี่ยนใจไม่ซื้อแล้วนี่รอนานแล้วนะทำไมไม่ยอมเอา โทรศัพท์มาให้ อืม
หลวงพี่ไม่มีโทรศัพท์ใช้อ้าวแล้วที่ผ่านมาหลวงพี่ทำยังไงครับเนี่ยโทรติดต่อกับใครยังไง
ถามไปแล้วรอบแรกแม่บอกว่าโอเค

ไปถามอีกรอบเมื่อวานนี้เท่านั้นแหละครับ

หลวงพี่ฉันน่ะทุกข์ใจมากเลย

หมดเงินไปกับลูกชายคนนี้หลายหมื่นแล้วนะ

เสร็จเดินกลับวัดเลยครับสงสารเหมือนกันนะแต่ เงิน หนึ่งพัน ยุคนี้สมัยนี้ไม่ได้หาง่ายๆนะครับ ค่ะ

หนึ่งชั่วโมงผ่านไปคุณผู้ชมครับนายแน็กเดินเข้ามาที่วัดโวยวายเสียงดังตะโกนด่าหยาบคายเลยครับไอ้นั่นไอ้นี่

ด่าหลวงพี่แล้วถามเลยว่ามึงประจานกูทำไม
โอ้โห คำพูดคำจาไม่เกรงใจผ้าเหลืองหลวงพี่เลยครับ หลวงพี่พยายามจะพูดดีๆบอกว่ามีอะไรค่อยๆคุยกันนะอืม
ฝั่งนายแน็กไม่ยอมครับเข้ามาผลักอกแล้วบอกว่าไปทวงเงินทำไม รู้ไหมเนี่ยอายนะเนี่ยไปทวงเงินแบบนั้นน่ะ
หลังจากนั้นนายแน็กทำสิ่งที่ไม่คาดคิดคือชักปืนออกมาเหน็บอยู่ข้างหลังนะฮะแล้วยิงลงพื้นเฉียดไปฉลับด้านขวาหนึ่งนัดฮะแล้วผลักอกซ้ำครั้งที่สองแล้วยิงปืนลงพื้นอีกนัดหนึ่ง

เป็นนัดที่สองครับ คราวนี้เฉียดไปทางด้านซ้าย คือกะขู่อะ หลังจากยิงเสร็จครับ เอาปืนมาตบหน้า

ทำกับพระอยู่ในผ้าเหลืองนะฮะ จังหวะนั้นก็เลยเอาไม้กวาดทางมะพร้าวเนี่ยปัดออกแล้วปืนก็ตกนายแน็กวิ่งไปคว้าปืนเอาไว้แล้วด่า ค่ะ
กูให้เวลามึง สองถึงสาม วันให้สึกออกจากวัดนี้ถ้ากูยังเห็นหน้ามึงอีกกูเอามึงตายนี่คือสิ่งที่นายแน็กพูดกับหลวงพี่แจงครับ

เดินเข้าไปตอนแรก เอามือไพร่หลังมาเลยนะ
ใช่ครับก็น่าจะซ่อนปืนไว้แหละ
มุ่งเป้าไปที่กุฏิเจ้าอาวาสเพื่อจะถามหาหลวงพี่แจงอยู่ไหน
หลังจากนั้นเดินขยับไปกุฏิข้างๆตะโกนเรียกหลวงพี่แจง
หลวงพี่แจงออกมาเจอกันพอดีครับ
นายแน็กเปิดฉากด่าเลยครับ
ลูกศรสีเหลืองคือหลวงพี่แจงพระธนพลกำลังมาตรงนู้นแล้ว
มาไกลรีบแล้วแต่แน็กเดินตัดป่าไปใช่ไหม
เดินตัดออกไปเพื่อจะไปเจอกันพอดีครับ
ไปเจอกันตรงนั้นแน็กเปิดฉากด่าเป็นช็อต
หลังจากนั้นก็ยิงปืนขู่อย่างที่บอกครับ
หลวงพี่แจงเอาไม้กวาดทางมะพร้าวมาปัดป้อง
หลังจากนั้นพอปืนตกเอาแน็กไปคว้าปืนแล้วก็ด่าต่อ
และให้เวลา สองถึงสาม วันถ้าไม่ศึกเอาให้ตาย
นี่คือภาพหลักฐานและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมด
สอดคล้องกับที่หลวงพี่แจงเล่านะครับ
แม่ในแน็กบอกว่าตอนลูกชายบวชเนี่ยดีมากเลย
มาเสียคนก็ตอนที่ศึกนี่แหละไปติดพนัน

ตอนนี้แม่ไม่รู้ว่าลูกไปทำข้อตกลงกับหลวงพี่เขาว่ายังไงบ้าง
เรื่องขายโทรศัพท์เนี่ยมารู้อีกทีก็อ้าว
เอาเงินเข้ามาแล้วไม่เอาโทรศัพท์ไปให้หลวงพี่เขาล่ะ
แม่ก็โทรไปบอกไม่คิดนะ
ว่าลูกเนี่ยจะเอาปืนไปขู่หลวงพี่ถึงในวัด

หวังว่าลูกจะเป็นคนดีสักหน่อยจะฝากผีฝากไข้

งงมากว่าไปเอาปืนมาจากไหนด้วยครับ
ค่ะ คงจะมี
โทรไปบอกเขาว่าพระทวงเงิน

เพราะว่าเขาคงจะเล่นติดการพนัน
แล้วเขาพกปืนเขาปืนของเขาเองว่า
ไม่ทราบค่ะไม่รู้ว่าเขาได้มา

ข่มขู่ให้ผู้อื่นตกใจกลัว
ความผิดตามพรบอาวุธปืนทั้งการครอบครอง
แล้วก็การพกพาแล้วก็การยิงนะฮะ
จะโดนจับข้อหายาเสพติด
แล้วอยู่ระหว่างการปล่อยตัวเตรียมเข้าสู่ระบบการบำบัด
แล้วก็ไปคว้าปืนยิงขู่พระถึงในวัดอีก

สงสารที่สุดก็คุณแม่นั่นแหละ

แล้วแท้สุดท้ายลูกกลายเป็นเหมือนคนละคนเลย
จากพระศึกปุ๊บเป็นผู้ต้องหาไปเลยนะคะ